ฟ้า ไปแล้วตัวหนึ่ง นู
ตั้งใจจะปล่อยเป็นปลาช่อน แต่พอดีปลาช่อนอะหมด

เราก็คิดว่าปล่อยห้าตัวมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไร

ไปปล่อยที่วัดศรีพุ่มโพอยู่ศรีราชาค่ะ
ก็วัดเนี้ยปล่อยมาสองสามรอบแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่จะเคยเจอครั้งหนึ่งที่เคยเห็นน้องเหมือนแบบว่ายน้ำหาปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่เคยอยู่ในระยะที่แบบใกล้ขนาดนี้
แล้วก็ในวันที่เกิดเหตุอะค่ะ
ก็คือปล่อยปลาลงไปจริงๆจากคลิปก็จะเห็นเป็นเหมือนน้ำตื้นๆเน
แต่ว่าตรงนั้นคือจุดที่ปล่อยได้สะดวกที่สุดแล้ว

ถ้าคือเทจากข้างบนก็คือระยะค่อนข้างสูง
ก็เลยปล่อยตรงจุดนั้น แล้วก็คิดว่าน้องจะว่ายน้ำลงไปต่อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จังหวะที่ปล่อยอะปล่อยอยู่พักนึงก็เห็นว่ามีตัวนั่นแหละค่ะออกมา
แล้วก็จังหวะที่เขากำลังกำลังงับปลาอยู่นะ
มีอีกตัวหนึ่งโผล่มาจากใต้สาราอีก
แล้วก็ตีกันเหมือนแบบข้ามเขตแย่งอาณาเขตกันแย่งอาหารกันประมาณนั้นค่ะ
ก็จบจากเหตุการณ์นั้นคือช็อกไปเลยว่าทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
มันตัวใหญ่มาก แล้วก็ไม่ไม่เคยเจออะไรขนาดนี้เลยแบบใกล้มากและตัวใหญ่ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ส่วนข้อห้ามของวัดก็ไม่ไม่ได้เห็นว่ามีข้อห้ามอะไรค่ะ

ก็มีทั้งแบบว่าซื้อหน้าวัดก็คือเอาสะดวก
หรือว่าตั้งใจไปปล่อยแบบนี้ก็ซื้อมาจากตลาดก็มีค่ะ
จริงๆติ๊กก็ไม่สามารถอธิบายแบบนี้ให้ทุกคนเข้าใจก็ถือพื้นที่นี้เป็นส่วนกลางนะคะ
ก็เราไม่ได้เจตนาที่จะปล่อยปลาดุก
ตั้งใจก็คือตั้งใจที่จะปล่อยปลาในวันเกิดแค่นั้นเองค่ะ
คือก็ขอบคุณทุกคนที่ที่เข้าใจเนาะ
ติ๊กก็เชื่อว่าคนที่เข้าใจติ๊กอะคือคนที่มองว่าเราตั้งใจที่จะทำบุญ
ส่วนบางคนที่เป็นในเชิงลบอะค่ะเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
การที่คุณไม่ได้รู้จักเลยแล้วคุณมาคอมเมนต์สนุกปากอย่างเงี้ย
บางคนเรามองว่าอันเนี้ยควรควรอธิบายต่
บางคนเราก็คิดว่าอืมก็ไม่เป็นไรก็ก็คอมเมนต์มาก็คอมเมนต์กลับ
แต่ก็ ก็ตามนั้นนะคะเข้าใจทั้งสองส่วน
เข้าใจทั้งคนที่ติเข้าใจทั้งคนที่แนะนำ

เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้ว